ผ่านไปไม่นานนะคะสำหรับการแถลงผลงานตลอดหนึ่งปีที่มา
ที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดคอสช.

นอกจากการแถลงแล้วก็มีการจัดนิทัศกาลด้วยนะคะ
พื่อให้ประชาชนนั้นเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติม

มองเรื่องการแถลงข่าวผลงานตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานี้อย่างไร

นะฮะหลายภาคส่วนหลายส่วนผสมของสังคม
โดยเฉพาะการแถลง ผลงานมีนิทัศกาลอะไรพวกนี้นะฮะ
ของขวัญของสื่อก็เห็นชัดได้รับคำชม

นะฮะแล้วก็ชมว่าเสนอ รายงานในข่าวการแถลงผลงานสร้างสรรค์ ดี ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมองว่า ใน บรรยากาศที่เต็มไปด้วยของขวัญส่งท้ายปีเนี่ย

อันดับแรกเลย เพิ่งสดสด
ก็คือ การ มีมติ ของปปช.

เรือเหาะนี่ก็เป็นตำนานอยู่พอ สมควร อืมค่ะ
หมายคำถามก็คือเป็นของขวัญของใคร

อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องของไอ้การข่มขู่

ต้องไปลีภัยต่างประเทศ
ก็มีการลงไปตรวจสอบถึงพื้นที่ภาคใต้
ผลออกมาก็ไม่มีอะไรเลย
นะครับเหมือนกับพลตำรวจตรีประวีณเนี่ยประสาทกินไปคนเดียว
ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกัน

ว่าเชื่อเชื่อใครดี
เอาละก็ละไว้ตรงนี้ความสุขปีใหม่ว่ากันไปนะ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เป็นของฝันที่
อาจจะทะลักถล่มทลายเลยก็คือ
โพลของสำนักงานสถิติแห่งชาติสถิติแห่งชาติเนี่ยฮะ

ผลงานรัฐบาลความพึงพอใจ

นั้นกำลังจะบอกอย่างนั้นไหมคะ?
ก็ผมให้สังคมให้ประชาชนเนี่ย

ตอบในใจก็ได้ครับว่ามันขัด

ผลงานที่รัฐบาลแถลงมาดูเหมือนจะค่อนข้าง
เงียบสู้ของขวัญที่เขาออกมาไม่ได้นะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ลิขิต

เพราะว่า มันอยู่ที่ ผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่เอามาพูดที่นั่น
พูดทุกวันท่านนายก
ที่ว่าอยากทำอย่างนั้นอยากทำอย่างนี้

คือเป็นความคิดไอเดียที่ ที่มันก็ถึงใจชาวบ้าน
ว่าอย่างปัญหาสังคมปัญหาอะไรต่างเนี่ยนะ
เพียงแต่ว่าในการปฏิบัติให้มันเป็นจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย
มันก็เลยไม่สามารถจะหยิบยกผลงานที่เป็นรูปธรรม
ที่ทำให้รู้สึกความพึงพอใจประชาชน
จัดระเบียบนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานของเขาอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่เพราะจริงแล้วเรื่องนี้มันอยู่ในใจคนมานานแล้ว
เขาก็หยิบขึ้นมาเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องมันยังไม่ใช่ประเด็นหลัก
เป็นเป็นประเด็นหลักอะไรที่ควรจะทำได้นะ ก็ยังไม่ได้ทำ
เพียงแต่คิดว่าอยากทำอย่างนู้นอยากทำอย่างนี้
แต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพที่ชัดเจน
มันก็เลยการแถลงผลงานเป็นเรื่องภาพรวมและความตั้งใจ
ว่าจะทำอย่างนี้ในอีกปีปีหกเดือนเนี่ย
อยากทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็เลยมันก็ทำให้ การแถลงผลงาน
มันไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าที่ควร
นโยบายแรกที่ที่ทางคสชเองประกาศไว้ตลอด

ก็เรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามทุจริตนี่
ต้องยอมรับความจริงว่า เขา ทำได้มากพอสมควร
อย่างเช่นการเดินหน้ายืนหยัดในเรื่องคนทุจริตคนทำผิด
ต้องรับโทษก่อนที่จะมาปรองดองกัน
อันนี้เป็นหลักการสำคัญซึ่งถูกต้องนะครับ
แล้วก็บรรดาข้าราชการองค์การปกครองท้องถิ่นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ก็โดนจัดการแล้วก็ยังมีข่าวออกมาแล้วว่าอีก อีกห้าสิบกว่าคนนะครับอีกห้าสิบค่ะ
ที่จะต้องจัดการกันต่อ
ทำให้คนรู้สึกสะกิดใจนิดๆเหมือนกันว่าเข้ามาเคลียร์อะไรหรือเปล่า
แต่ว่าต้องรอดูการปราบปรามทุจริตทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
มันก็ไม่ถึงจะต้องพึ่งปปชอย่างเดียวหรอก
คอตรนี้ก็มีผลมากทีเดียวนะครับ
ที่ ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
แต่พูดถึงบรรยากาศ ปีใหม่
กำลังสำลักความสุขอบอวนไปด้วยกลิ่นอายความสุขของขวัญเนี่ย
มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งผมก็ติดอยู่ในใจที่อดไม่ได้ที่ต้องหยิบมาพูด
ก็คือ กระทรวงสาธารณสุขเองกลับทำให้เสียบรรยากาศ
โดยการที่รัฐมนตรีว่าการเองออกมาประกาศว่า
รับภาระไม่ไหวแล้วด้านงบประมาณ
จำเป็นจะต้องทบทวนโครงการ สามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับ
ว่าอาจจะต่อไปต้องประชาชนต้องมามีส่วนร่วมด้วย
อันนี้จริงแล้วเนี่ยฟังแล้วมันน่าใจหายนะครับ
เพราะว่าเท่าที่มองว่ากันโดยความจริงแล้วเนี่ย
นโยบายที่ดีที่สุดของพรรคเพื่อไทย

มีนโยบายนี้นโยบายเดียวที่เป็นนโยบายที่ดีที่สุด
แล้วก็ถึงประชาชน รากย่าหรือ ชั้นล่างทั้งหมด

ซึ่งจริงแล้วนโยบายนี้ที่มา
ก็คือเป็นความคิดของกลุ่มหมอหัวก้าวหน้านะครับ
นำโดยหมอสงวนที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปรับเอามาทำ

แล้วก็รัฐบาลไหนผ่านมาก็ไม่มีการยกเลิก
แต่มาถึงรัฐบาลนี้จะอ้างเรื่องงบประมาณ
มายกเลิกหรือไม่ยกเลิกก็จะรื้อปรับเปลี่ยนแปลง

เพราะว่าประชาชนเนี่ยจริงแล้วคนในระดับชนบท

ทั้งขาดทั้งความรู้นะครับ มีความยากจนและก็เจ็บป่วย
เมื่อการที่รัฐบาลเนี่ยได้ยื่นมือไปช่วยเหลือให้ไม่ต้องกังวลในเรื่องเจ็บป่วยเนี่ย
ทำให้เขามีกำลังใจในการสู้ชีวิต
ถามว่าจะจะผลาญงบประมาณมากเป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับ
ถ้าหากว่าจัดสรรงบประมาณที่มีอยู่มากมายมหาศาล
นี่นะครับเอามาเพื่อช่วยคนทั้งประเทศที่ เจ็บป่วย
ไม่ว่าจะโรคเล็กโรคใหญ่อะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะ
ก็เราก็เห็นแล้วกสทชประมูลคลื่นต่างๆมาตั้งเป็นแสนห้าหมื่นล้านอย่างเงี้ย

หรือ ถ้างบประมาณเดิมไม่เพียงพอ
มันมีงบอยู่ก้อนหนึ่งมหาศาล
คืองบภาษีบาปที่พวกสสสพวกสปสชเอาไป ใช้กันอีลุ่ยฉุยแฉก ค่ะ
ไปแจกมูลที่มูลนิธินั่นไปแจกโครงการนี้
ไปให้หน่วยงานสื่อจัดสัมมนาไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ย
เจียดมาสมทบเข้าโครงการรักษาทุกโรคสามสิบบาทเนี่ย
มันก็ยังจะทำให้เดินหน้าไปได้
อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องชาวบ้าน
ไม่มีงบแล้วก็มารักษาฟรีจะต้องนั่นนี่
นี่แหละคือหลักประกันอันสำคัญทางด้านสุขภาพนะครับ
ต้องยืนต่อไปผมคิดว่า
จากความสุขจะกลายเป็นความทุกข์และจะมีแรงต่อต้านในเรื่องนี้
ตั้งคำถามอยู่กระทรวงเดียวคือกระทรวง กระทรวงสาธารณสุขครับ
สุนทรล่ะคะ ตั้งคำถามกระทรวงไหนบ้างคะ?
ผลงานหรือว่าให้แหมเครดิตกับผลงานกระทรวงไหนบ้างที่เขาทำได้ดี
ก็คิดว่าลงรายละเอียดยากนะ
มันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกระจุยกระจายไปหมด
ส่งท้ายปีนี้ก็ต้องขอยกย่อง
จะออกกฎหมายตั้งสารทุจริตก็มาโดยเฉพาะ
แล้วโฆษกหรือใครต่อใครก็แถลงออกมาว่า
กรรมติดจรวดจะมีขึ้นจริงแล้ว
อันนี้ก็ถือว่า ให้น้ำหนักตรงนี้
เพราะถ้าแก้ตรงนี้ได้เนี่ยอะไรมันก็จะดีขึ้นเยอะ
แต่กรณีถ้าจะมอง โดย วิเคราะห์ ยุทธศาสตร์
แล้วยุทธวิธีอะไรของคอสชอำนาจพิเศษเนี่ย
ผมมองว่าการแถลงผลงานมีนิทัศกาล
ซึ่งวันนี้วันสุดท้ายนะนิทัศกาลข้างทำเนียบเนี่ย
เป็นความพยายามที่จะเข้าให้ถึงประชาชน
ที่จะสร้างความพึงพอใจ
การแถลงผลงานมันไม่น่าจะเรียกว่าแค่แถลงผลงาน
เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็ อธิบายวาระแห่งชาติ
เห็นวางกรอบเวลาไว้ตั้ง ยี่สิบ ปีนะฮะห้าแผนพัฒนา
ปัญหาคือเราเป็นคนฟังเนี่ย
อาสุนทรบอกว่าเป็นความพยายามที่จะซื้อใจ

แล้วพอจะเข้าใจไหมคะกับรัฐบาล?
จริงเนี่ย ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
ประชาชนเขาให้ใจอยู่แล้วส่วนใหญ่นะ
โดยเฉพาะตัวท่านนายก พลเอกประยุทธ์เนี่ย
อันนี้มันเป็นทุนรอนที่ ที่สำคัญมาก

เพียงแต่ว่าด้วยปัจจัยและเงื่อนไข
ของรัฐบาลเองและคอสชเนี่ย
มันก็ทำให้ มันเหมือนไม่ได้อย่างใจชาวบ้าน
ดูดูตามไอ้แต่ละลายเนี่ยเมื่อก่อนก็หนุนสนับสนุนมากนะ
ตอนหลังนี้รู้สึกเสียดสีถากถาง
อันนี้มันก็เป็นปัญหา ผมว่าเพราะว่า เกิดอะไรขึ้น
ในการบริหารงาน ในฐานะผู้นำเนี่ย
มันยังบางอย่างที่มันควรจะเด็ดขาด

บางอย่างที่ที่ควรจะ
ระดับปัญหาเนี่ยนะถ้าเขาสามารถจัดลำดับ

มันจะงานมันจะออกชัดเจนกว่านี้ไง อันนี้มันก็เลยคล้ายๆ
ทำทุกอย่างอะ ทำทุกอย่างเออมันก็เลย ไม่ค่อยชัดเจน แก้ปัญหา
แล้วก็ทำให้คนที่สนับสนุนเนี่ยมีความรู้สึกว่า หนึ่งก็ อึดอัด นะ
จะด่าจะว่าอะไรตรงๆก็ไม่ไม่อยากอะคืออยากประคับประคองอะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้านายกมองเห็นจุดตรงนี้ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่นะ
มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ แทนที่จะได้โบกโบกขึ้นไปอีก
แล้วก็ไอ้ผู้ร่วมงานจริงก็ มันมือไม่ถึงอะ
แล้วก็ไอ้ความเป็น พี่น้อง พ้องเพื่อนอะไรเนี่ย ไม่ กล้าเข้าไปแตะเลยก็ยังมีอยู่ เยอะ
ว่ากันจริง ๆ แล้วไอ้เรื่อง ยี่สิบ ปีเนี่ยผมเป็นเรื่องเหลวไหล นะครับ
มันไม่มีใครทำได้หรอกที่ว่าจะต้องวางแผนระยะ
สี่ปีแรกอย่างนั้นสี่ปีที่สองงั้นเหลวไหลเละเทะพังไม่เป็นท่า
แต่สมัยพลเอกเปรมท่านไม่บอกว่าจะกี่ปีหรอก
แก้ปัญหาเท่าที่จะแก้ได้แล้วพอถึงเวลาผมก็พอแล้วนะครับ
ฉะนั้นประเทศไทยเมืองไทยเราเนี่ยจะไปบอกว่า
จะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนอีกกี่ปีกี่ปีเนี่ยไม่เคยเป็นไปได้ตามนั้น
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนละห้าปีห้าปี
ได้ทำแล้วสำเร็จตามนั้นหรือเปล่าก็ไม่เห็นมีการประเมินอะไรกันให้มันชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาเฉพาะด้านนี่แหละที่จะต้องแก้ไขกัน
ปัญหาเฉพาะหน้าที่ยิ่งใหญ่ คือไม่ใช่มาจากท่านนายก
มาจากคนใกล้ตัวท่านนายกทั้งหลายทั้งปวงที่ไปแผ่บารมี
ตัวท่านที่เป็นรัฐมนตรีร่วมคณะอยู่อาจจะไม่มีอะไรหนักหนา
แต่เครือญาติบริวาร เสนนเสนี่ถ้าในกรณีที่เป็นทหาร

ในที่เคยมีบารมีก็ก่อให้เกิดความร้าวฉานในวงการ
ตำรวจทหารอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป
ความจริงเหล่านี้เนี่ยไม่กล้าพูดกัน
ผมไม่ได้กล่าวหาใครแต่ว่าความอึดอัดใจ ของคนในวงการ
สื่อไปถึงท่านนายกแม้แต่ท่านนายกเองก็คงจะอึดอัด
ฉะนั้นถ้าใครที่รู้ตัวว่าสร้างความอึดอัด
ก็ควรจะผ่อนคลายเรื่องนี้ลงไปบ้าง
เห็นแก่ชาติบ้านเมืองนะครับขอเถอะครับ
เอาแล้วสุดท้ายอยากให้พี่มด สรุปนิดนึง
ว่าสัปดาห์หน้านี้ก็ ผลสอบของกระทรวงกลาโหมก็จะออกมาแล้ว
คือสรุปสรุปไปแล้วเนี่ยที่เราวิพากษ์วิจารณ์กันมาเนี่ย
แต่ละคนแต่ละคนเอามาพูด ถึงการแถลง นโยบาย ผลงาน ผลงานรัฐบาลเนี่ยค่ะ ผลงานผล งานค่ะ
ฟังจนจบแล้วเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยว่ามันจะมีผลงานอะไร
มีแต่ของขวัญให้ สิ่งที่ดีให้ แต่สิ่งที่ท่านพูดในออกทีวี
รัฐมนตรีออกมานายกรองนายกออกมาเรื่องความมั่นคงจะแก้ไขปัญหา
ผู้มีอิทธิพลนะฮะภายในสามเดือนหกเดือนปัญหาทางใต้
สามารถที่จะ แก้ไขมาเพราะปีหน้าเนี่ยนะอาจจะสงบไปได้นะฮะ ได้ไหม
การเมืองก็เตรียมเพื่อจะไปสู่การเลือกตั้งเลยนั่น
ทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้พูดถึงผลงานนะฮะ

ผมว่าเป็นเรื่องการแสดงวิสัยทัศน์นะของทุกคนเลย ของรัฐบาลทั้งรัฐบาลเลย
ว่าเนี่ย ปีหน้าเราจะทำอะไร ไม่รู้ไปตั้งว่าไงว่าเป็นผลงาน
ก็พูดไปหมดเลย เลยไม่ได้รู้เลยว่าปีนี้ทำอะไรมาบ้าง
เอาละนี่เรามาอย่างนี้เรื่องกฎหมายทุกทั้งหลายแหล่เนี่ยทำมาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
อะไรแล้วเนี่ยร่างมาแล้วร้อยกว่าฉบับแล้วจะมาทำแล้ว
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาแบบที่เขาต้องการหรือเปล่า
ความมั่นคงจะออกมาแบบที่ต้องการไหม
การเลือกตั้งจะออกมา แบบที่ประชาชน ชื่นชมอยากให้ไปถึงวันเลือกตั้งหรือไม่นะ
ทุกอย่างยังเป็นความหวังอยู่ยังเป็นวิสัยทัศน์อยู่
โปรดติดตามตอนต่อไป